ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่น่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ

เป็นรถบดถนนซึ่งมันต้องหนักอยู่แล้วหนักเป็นสิบตัน
ทีนี้คนที่เขาประสบเหตุจนเสียชีวิตเนี่ย
ขับรถบดถนนแบบล้อยาง น้ำหนักมันจะเบากว่า
มันจะคุมยากหน่อยนะเพิ่งมาทำงานได้แค่สองเดือน ใช่ค่ะ
อาจจะยังไม่ชินฮะรถก็เลยพลิกตะแคงแบบนี้
แต่ที่น่าเศร้ามากก็คือตอนที่พลิกตะแคงไป
ตัวเขาตกลงไปอยู่ข้างล่างรถนะฮะ แล้วรถน้ำหนักเป็นสิบตันครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองสายนครพนมท่าอุเทนนะฮะ
เป็นฝั่งขาออกอำเภอท่าอุเทน
เป็นช่วงปากทางเข้าบ้านเชียงยืนตำบลเวิร์นพระบาทนะครับ
ถนนอยู่ระหว่างขยายช่องจราจรเป็นสี่เลน
ก็เนี่ยฮะรถบดอัดถนนล้อยางสิบสองล้อหน้าหลังสีเหลืองคันนี้

ผู้ตายก็ติดอยู่ใต้รถนะครับ
ตอนเจ้าหน้าที่มาช่วยช่วยงัดร่างออกมาก็ไม่ทันแล้วนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสิทธิชัยชนะน้อยอายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปีนะครับ

เป็นคนงานของบริษัทที่รับจ้างมาบดอัดถนนสายนี้
สภาพศพถูกแรงอัดจากน้ำหนักตัวรถร่วมสิบตันเสียชีวิตอยู่นะฮะ
คือ ผลชนสูตรเนี่ยกระดูกหักหมดเลยฮะตามร่างกายนะครับ
ตำรวจสพท่าอุเทนบอกว่าจากการสอบสวนทำให้ทราบว่า
ตอนที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับ นายสิทธิชัยกำลังขับรถบดอัดดินให้แน่น
ก็ขับถอยหน้าถอยหลังไปมาอยู่นะขณะที่กำลัง บดอัดผิวจราจรเป็นทางต่างระดับสูงชันประมาณหนึ่งเมตร
แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ในช่วงที่กำลังถอยหลังอาจจะไม่ทันระวัง
แล้วประสบการณ์อาจจะน้อยเพราะว่าถนนมันต่างระดับ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปที่บ้านของผู้ตายนะครับอยู่ที่บ้านบุ่งหมู่สิบเอ็ดตำบลรามราชอำเภอท่าอุเทน
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวทำพิธีชาปนกิจศพไปแล้วนะครับตามความเชื่อนะฮะถ้าเสียชีวิตลักษณะแบบนี้ก็จะชาปนกิจศพเลย
แม่บอกว่าลูกชายอยู่กับแม่และพ่อที่บ้านหลังนี้แล้วก็มีลูกคนนึงเป็นลูกอายุสี่ขวบนะส่วนภรรยาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ลูกชายเพิ่งสมัครเป็นพนักงานขับรถบดถนนของบริษัทที่ได้รับสัมปทานได้เพียงสองเดือนนะฮะค่าแรงวัน
บนถนนก็ต้องระวังหน่อยนะมันค่อนข้างเสี่ยง
ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกชายจริง
เตือนแต่เขาก็เงียบบ่พูดบ่อย่างเสย
เตือนว่าระวังด้วยลูกเด้อขับรถ แม้แต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปให้ระวังจะขี่ไว้
ส่วนที่จุดเกิดเหตุเป็นจุดก่อสร้างขยายถนนสี่เลนนะฮะ
จากเดิมเป็นสองเลนเชื่อมเส้นทางนครพนมท่าอุเทน
บนถนนก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้ของผู้ตายที่ตกเกลื่อนกระจัดกระจายอยู่นะครับ
มีเพื่อนร่วมงานบอกว่าสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้เขาก็กำลังทำงานขับรถบนถนนอยู่เหมือนกัน
ระหว่างนั้นรถคันที่ผู้ตายขับกำลังขับถอยหลังบนไหลทางของถนนที่กำลังสร้าง
แล้วก็เห็นรถของผู้ตายพลิกคว่ำตกลงไปที่เนินข้างทางสองตลบนะฮะ
หลังจากนั้นก็เห็นผู้ตายพยายาม กระโดดลงมาช่วงที่มันหมุนช่วงที่รถหมุนผู้ตายก็กระโดดลงมา
แต่ด้วยแรงเหวี่ยงโชคร้ายมากนะฮะเพราะว่าตอนที่ตกลงมาเนี่ยตกมาก่อน
แล้วรถทับตัวพอดีครับ
ล้อรถแกมันออกจากเส้นทางแล้วครับออก ตกลงไหลทางประมาณสองสองล้อแล้ว
แกก็พลิกคว่ำสองตลบ ตลบแรกนี่ แกแกแกว่าจะกระโดดแล้วนะ
แกจับหลังคาว่าแกจะกระโดดแล้วมัน ไม่หวิดมันความเหวี่ยงของรถมันเร็วเร็วเกินครับ

คันที่ขับก็เลยอาจจะแรงถ่วงน้ำหนักเนี่ยเบากว่าล้อเหล็กนะครับอ่า
ทำให้ลื่นตกไหลทางไปนะครับ
เพื่อนเขาบอกว่าเมื่อวานเกิดเหตุตอนสิบโมง

ก็เห็นว่ารถเนี่ยพลิกคว่ำสองตลบ

เพื่อนที่เสียชีวิตก็เหมือนกับให้โชคเขา
แต่ผมดูสองสองแล้วลอตเตอรี่ไม่ได้ออกสองสองเลยนี่

อาจจะ สลากกินแบ่งเอกชน